ทีนี้ค่ะรองหัวหน้าพักเพื่อไทยคุณภูมิธรรมเวชยชัย
ให้สัมภาษณ์ในประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ

อย่าเพิ่งวางใจนะว่าคั่วรัฐบาลเดิมจะไม่ตั้งรัฐบาลแข่ง

แล้วแอบได้ยินมาว่ามีการเสนอแบบเผื่อจะอาจจะมีงูเห่าอะไรอย่างนี้ด้วย

คุณภูมิธรรมบอกแบบนี้ค่ะคือที่ต้องออกมาพูดเรื่องนี้
ก็เพราะว่ามันมีข่าวลือออกมาแบบนี้จริง
ว่าเหมือนกับว่าโอ๊ยมีคนของพักเผื่อไทยพักก้าวไกล
ถูกเรียกไปคุยตั้งหลายสิบคน

แล้วจะกลายเป็นงูเห่าหรือเปล่า
แต่มันเป็นเพียงข่าวลือนะคุณภูมิธรรมบอกว่าแต่ผมได้ยินมา
มันจริงหรือไม่จริงผมไม่รู้
ถ้าจริงมันเสียหายแน่นอน
ที่ผ่านมามีบทเรียนให้เห็นอยู่แล้ว
ได้คุยเรื่องนี้กับก้าวไกลไปแล้วว่าให้ตรวจสอบคนของตัวเองให้ดี

พรรคเพื่อไทยเองก็เหมือนกันเราก็ระวังตัว
เราให้แกนนำแต่ละภาคไปตรวจสอบไปหาแนวทางป้องกัน
เพราะเรื่องแบบนี้มีบทเรียนกันมาแล้ว มันมีข่าวลือมากมายเหลือเกินนะครับเราก็ได้ยินเรื่องนี้มาเป็นข่าวลืออีกข่าวหนึ่งนะครับเมื่อมันเป็นข่าวลือเนี่ยเราไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าความเป็นจริงเป็นที่อะไรแต่ว่าถ้ามันเป็นจริงอันนี้มันเสียหายต่อการทำผมเสนอให้ผมก็เสนอก้าวไกลนะครับว่าผมได้ยินมาว่า
มีของผมเนี่ยยี่สิบสามสิบคนที่ถูกเรียกและของเขาก็ยี่สิบสามสิบคนเหมือนกัน
สิ่งที่สำคัญคือกลับไปตรวจสอบคนของตัวเองดู
แล้วก็ให้ระมัดระวังเพราะประวัติศาสตร์การเมืองไทย
เรื่องการแจกกล้วยก็ดีเรื่องงูเห่าก็ดีมันเคยเกิดแล้ว
ด้านรองเลขาธิการพักเก้าไกลค่ะ
เมื่อสักครู่นี้คุณพิธาก็พูดใช่ไหมคะตอนแถลงหลังจากหารือกับแปดพรรคร่วมรัฐบาล

คือรองเลขาธิการก้าวไกลบอกว่าคุยกับสอสอในพักแล้ว
ไม่มีใครได้รับการติดต่ออะไรมาเลยอยากให้ประชาชนสบายใจได้
คืองูเห่าในอดีตเนี่ยได้รับบทเรียนกันไปหมดแล้วค่ะ
เป็นการออกมาพูดของของทางคุณภูมิธรรมว่า
มีการซื้องูเห่ากว่า ห้าสิบ ตัวทั้งเพื่อไทยก้าวไกล
ผมไม่ทราบว่าได้ข้อมูลจากไหนนะครับแต่ว่า
ให้พี่น้องประชาชนสบายใจได้เลยในส่วนของพรรคก้าวไกลเอง
คนนั้นเนี่ยไม่มีการติดต่อและก็เราได้พูดคุยกับสสของเรา
ทั้ง หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คนแล้วนะครับว่าไม่มีการติดต่อหรือมีการพูดคุยอย่างแน่นอน
ผมเชื่อว่าวันนี้คนที่เข้ามาเป็นตัวแทนพี่น้องประชาชน
ในนามพรรคก้าวไกล ได้เห็นแล้วว่างูเห่าในอดีตนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง